เรื่องนี้มาดูเรื่องของวิศวกรหนุ่มคนหนึ่งค่ะ
ที่ไปร้องกับสายใหม่ต้องรอดนะคะ
บอกว่าเขาเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์เว็บพนันค่ะนะคะ
ให้สายใหม่ต้องรอดเนี่ยพาไป ร้องเรียนกับทางบิ๊กโจ๊ก
เพราะเขาบอกว่าถูกพลตำรวจตรีนายหนึ่ง
ซึ่งบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กโจ๊กเนี่ย
อุ้มเขาไปทำร้ายแล้วขู่ว่าจะฆ่ายกครัวด้วย
เนื่องจากว่ามีการขัดแย้งผลประโยชน์ในเว็บพนัน
เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้นะคะนายเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก็พาตัวผู้เสียหายรายนี้ไปร้องเรียน
กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าถูกแก๊งของพลตำรวจตรีนายหนึ่ง
อุ้มไปซ้อมนะคะไปทำร้ายเมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เขาบอกว่าเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ดูแลเว็บพนันออนไลน์
เว็บหนึ่งนะที่ทำเนี่ยเพราะว่าตกงานแล้วก็เจอสถานการณ์โควิดด้วย
ก็มาทำงานนี้แล้วทำหน้าที่เป็นแอดมินก็ดูระบบเว็บไซต์หลังบ้านนะคะ
เว็บด้วยกันจนกระทั่งมกราคมที่ผ่านมารายได้เว็บเนี่ยมันน้อยลง
ก็เลยทำให้มีชายชะกันสองคนมาตามตัวแล้วอุ้มเขาไปทำร้าย
เพราะบอกว่าเขาเนี่ยทุจริตคิดว่าเขาทุจริตนะคะ
นี้เนี่ยมีเจ้าของเป็นนายตำรวจใหญ่ระดับพลตำรวจตรีซึ่งอ้างตัวว่า
จบตำรวจรุ่นเดียวกับบิ๊กโจ๊กพอตนเองเนี่ยถูกทำร้าย
แก๊งที่อุ้มไปทำร้ายเนี่ยก็ขู่เอาชีวิตครอบครัวของเขาด้วย
ก็อยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ใช่ครับ มีปัญหากับผู้การครับ มีปัญหากับนายตำรวจ ท่านนั้นครับ คนที่กระทืบเป็นคนบอกเราครับเป็นคนบอกครับว่าตอนกระทืบ
เรื่องนี้ก็ถึงบิ๊กโจ๊กแล้วนะคะแล้วท่านก็บอกว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
แล้วว่ากันไปตามข้อเท็จจริงเบื้องต้นจะต้องไปตรวจสอบก่อนว่าเว็บนี้เนี่ย
มีพลตำรวจตรีนายนี้เป็นเจ้าของจริงหรือเปล่าค่ะ ตำรวจที่ทางเว็บนะถ้าเป็นใครนะถ้าทางเว็บเองก็ถือว่า ก็เป็นเจ้าพนักงานที่ กระทำผิดต่อกฎหมาย
เสียเองนะครับนะส่วนนี้ก็ต้องดำเนินคดีอีกเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าที่สัมภาษณ์น้องผู้เสียหายเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับท่านสุรเชษฐ์ด้วย แล้วก็คือถามว่ารู้ได้ไงก็บอกว่า search Google ก็รู้เลยครับ อ๋อครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูว่าก็อย่างนี้ก็เหมือนที่ผมเรียนนะครับ
ถึงเพื่อนร่วมรุ่นก็ถ้าทำผิดก็ไม่ละเว้นนะครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนนิดนึงว่าเพื่อนกันก็ต้องส่งเสริมในทางที่ถูกต้องนะครับ
นะเพราะฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายวันนี้นะครับ
ถึงแม้ว่าจะรู้จักกันนะครับ
คือเพื่อนเนี่ยก็ต้องเรียนตรงว่าห้ามเป็นเพื่อนไม่ได้
ล่าสุดทางบิ๊กโจ๊กได้มอบหมายให้ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนพาผู้เสียหายไปคุ้มกันเป็นการด่วนแล้วนะคะ ครับ
แล้วก็แฟนสาวของผู้เสียหายก็ได้มาเข้าร่วมให้ปากคำในฐานะพยานปากสำคัญด้วยนะคะ

ประเด็นที่พลตำรวจตรีถูกพาดพิงเป็นเจ้าของเว็บพนัน
แล้วไปก่อคดีอุ้มซ้อมหนุ่มวิศวกรรายนี้เนี่ย
ก็ทีมข่าวได้รับรายงานบอกว่าทางผบตรเบื้องต้นเนี่ยได้เรียกตัวบิ๊กโจ๊กเข้ามาประชุม
เป็นกรณีเร่งด่วนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วค่ะ
เดี๋ยวตามดูกันต่อค่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ